เพราะมันมีโลงมาตั้งอยู่ทางออกหน้าบ้าน

แถวบ้านฉันก็ไม่มีใครตาย

ทางออกจากบ้านแบบนี้ได้อย่างไร
และมีคำขู่เขียนไว้แบบนี้

ไม่เชื่อลองดูโอ้โหคุณ

แล้วคนที่เขาระบุว่าเขาจะมาทำร้าย
มีตัวตนจริงเป็นคนที่อาศัยอยู่ในบ้าน

ที่บ้านหลังหนึ่งตำบลคลองหกอำเภอคลองหลวง

ไปสอบถามแม่ของในร้อ
ซึ่งถูกระบุว่าจะถูกทำร้ายร่างกาย

เช้าเมื่อวานนี้ประมาณตีห้าค่ะ
ก็ตื่นขึ้นมาทำกับข้าวปกตินั่นแหละ

น้องสาวน้องเขยขับรถออกจากบ้าน

ออกไปถึงบริเวณหน้าบ้านไปเจอโรงศพค่ะ
ตั้งอยู่ทางเข้าบ้านเลย

เปิดโลงเข้าไปดีนะไม่เจออะไร
เป็นโลงเปล่าแต่
ไม่ดีอีกมุมนึงเพราะว่าไปเจอคำขู่นี่แหละปากดีเดี๋ยวนอนลงไอ้
อ้าวเลาะเนี่ยร็อกร็อกคือใครร็อกคือคนที่อยู่ในบ้านไงคะ
ไปสอบถามเขาสิคุณไพร้อป้อมทรัพย์อายุสามสิบเก้าปีนะคะ
เขาบอกว่าเขาทำงานอยู่ที่อบตคลองหก
แล้วก็ยืนยันว่าผมก็ยังนึกไม่ออกเลยว่าใครเนี่ยมาข่มขู่ผมแบบนี้
ผมเนี่ยไม่เคยมีเรื่องกับใครนะแล้วพอนึกขึ้นได้เอ๊ะแถวนี้มันมีกล้องวงจรปิดเนี่ย
ก็เลยไปขอดูนะคะสรุปแล้วได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
ดังนี้ค่ะเนี่ยค่ะเป็นภาพนะมันเป็นขาวดำนะ
มีคนนั่งรถกระบะมาจอดอยู่บนถนนเรียบคลองหก
ช่วงที่มาถึงประมาณตีหนึ่งกว่ามากันสามคนค่ะเป็นผู้ชายหมดเลยนะ
ปิดบังใบหน้าด้วยจากนั้นสามคนนี้ช่วยกันยกโลงศพมาวางไว้
จากนั้นเนี่ยยกยกมาแล้วช่วยกันยกยกเอาวางวางวาง
ตรงจุดนี้แล้วก็ขึ้นรถขับหลบหนีไปเลย

ทะเลาะกันนะ ไม่ไม่เคยมีใครนะ ในที่ทำงานไม่ไม่ไม่ทะเลาะกับใครนะครับหรือว่าน่าจะมาขู่มาเล่นแต่ว่าไม่รู้ก็คือใครไง ใช่ครับ
สันนิษฐานยากครับ แต่เราก็ยืนยันว่าเราไม่ได้ไปมีเรื่องกับ ไม่มีศัตรูนะครับผมคือพ่อแม่กลัวกลัวกลัวมากครับ คือยังไงก็มันมันแรงไป มัน ไม่น่าทำกันนะครับ เนี่ยคุณร้อก็พยายามนะไม่มีนะผมไม่เคยทะเลาะกับใคร
แต่ทีมข่าวเราก็ถามนะนึกดีคุณร้อนลองนึกดีสิ
นึกย้อนไปอีกทีสิเคยไปมีปัญหาอะไรกับใครไหม
คุณร็อกก็เลยบอกว่าอ๋อ ผมเคยเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์ที่ตำรวจจับคดียาเสพติดในพื้นที่
ผู้ต้องหาเป็นลูกน้องของเพื่อนสนิทของผมเอง
เอ๊ะหรือตอนนั้นเนี่ยอาจจะทำให้เข้าใจผิดว่าผมเองเนี่ย
เป็นคนแจ้งเบาะแสให้กับเจ้าหน้าที่จนนำมาสู่การจับกลุ่ม
พวกเครือข่ายยาเสพติดก็เลยเอาเนี่ยเอาลงมาวางไว้เป็นการข่มขู่
อาจจะเป็นเรื่องของการเข้าใจผิดอย่างนี้เหรอ?
อาจจะอาจจะเดี๋ยวตำรวจสืบให้แน่นอนค่ะ